เรื่องนี้นักเรียนคุณครูผู้ปกครองและโรงเรียนต้องรู้ไว้เลยต้องฟังไว้เลย
มีคำถามว่าถ้าครูที่ตีเด็กเนี่ยจะโดนพักใบอนุญาตประกอบวิชาชีพครู
อันนี้จริงหรือเปล่ามาฟังกันในเช้านี้ต้องรู้
มีคนตั้งคำถามครับว่าเวลาครูตีนักเรียนเนี่ยจะโดนพักใบอนุญาตครูจริงไหม
คำตอบคือจริงครับอันนี้กระทรวงศึกษาธิการบอกเองเลย
โดยคำสั่งพักใช้ใบประกอบวิชาชีพครูมีหลายกรณีนะคุณผู้ชม
ทั้งการลงโทษนักเรียนด้วยการตีไม่รับผิดชอบต่อหน้าที่ในการสอน
มีบุคลิกภาพไม่เหมาะสมกับการเป็นครู
ประพฤติผิดจัญญาบันของวิชาชีพทั้งลงโทษนักเรียนรุนแรงโดยไม่มีเหตุผล
หรือมีพฤติกรรมในธรรมนองลวนลามและใช้คำพูดไม่เหมาะสมกับนักเรียนหญิง
จะมีคำวินิจฉัยให้พักใบอนุญาตเป็นเวลาหนึ่งปี
ดังนั้นปัจจุบันคุณผู้ชมไม่มีการลงโทษนักเรียนด้วยการตีแล้วนะครับ
อย่างนั้นอาจจะโดนพักใบอนุญาตได้ครับ
และเรื่องนี้เป็นข่าวดีของลูกจ้างครับ
คอรมอเห็นชอบร่างกฎกระทรวงค่ารักษาพยาบาลที่ให้นายจ้างจ่าย
โดยมีสาระสำคัญเป็นการปรับเพิ่มวงเงินค่ารักษาพยาบาล
ตามกฎกระทรวงค่ารักษาพยาบาลที่ให้นายจ้างจ่าย

จากเดิมเนี่ยห้าหมื่นบาทครับเขาเพิ่มเป็น หกหมื่นห้าพัน บาท
แล้วก็ไปแก้ไขเงื่อนไขลักษณะการบาดเจ็บรุนแรงของศีรษะ
จากเดิมจะต้องได้รับการผ่าตัดเปิดกระโหลกศีรษะ
ก็เปลี่ยนมาเป็นบาดเจ็บอย่างรุนแรงของศีรษะครับ
เพื่อให้สอดคล้องกับสภาพการทางเศรษฐกิจ
และช่วยให้ลูกจ้างเข้าถึงสิทธิประโยชน์การรักษาพยาบาลที่เพิ่มขึ้น
และเป็นการลดความเดือดร้อนลดภาระค่าใช้จ่ายให้กับลูกจ้าง
เป็นการเพิ่มสิทธิประโยชน์ให้กับลูกจ้างในการได้รับค่ารักษาพยาบาลนั่นเองครับ
แล้วเรื่องนี้ใครจะไปเที่ยวประเทศเกาหลีใต้ต้องฟังคำเตือนไว้หน่อยครับ
เป็นคำเตือนจากสถานเอกอัครราชทูตไทยณกรุงโซลเกาหลีใต้

เพราะว่าเพิ่งมีเหตุคนร้ายเนี่ยเอามีดไปไล่แทงผู้คนหลายครั้งในช่วงไม่นานมานี้
และมีผู้ข่มขู่เลียนแบบผ่านทางอินเทอร์เน็ตเป็นจำนวนมากครับ
โดยมีการแนะนำให้เพิ่มความระมัดระวังให้มากขึ้น
ระหว่างที่คุณเนี่ยเดินทางด้วยระบบขนส่งต่างๆก็ต้องสังเกต
คนที่อยู่ใกล้แล้วก็สังเกตสภาพแวดล้อม
เลี่ยงการใช้มือถือหรือว่าฟังเพลงด้วยหูฟังตลอดเวลาครับ
ขอให้ใช้เส้นทางหลักหลีกเลี่ยงนะไอ้พวกทางเปลี่ยวหรือว่าไปสถานที่ใดโดยลำพัง
และให้ตะโกนขอความช่วยเหลือเป็นภาษาเกาหลีด้วยคุณผู้ชมที่แปลว่าช่วยด้วย
ภาษาเกาหลีให้ตะโกนว่า โทวาจูเซโยโทวาจูเซโยแปลว่าช่วยด้วยครับ
และอย่าลืมพกเบอร์สถานทูตไว้ด้วยครับ